ฆ่าอะไรก็ถือว่าใจบาปทั้งนั้นนะคะที่พูดแบบนี้เพราะว่ามีคนร้ายค่ะ
เอาค้อนไปทุบหัวเจ้าวัวสี่เดือนเท่านั้นเองก่อเหตุกลางทุ่งนาในเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
พอมันตายเนี่ยก็เฉือนเอาขาหลังทั้งสองข้างมันไปด้วย
เนี่ยค่ะสภาพน่าสงสารแบบนี้เลยนะคะแล้วเจ้าของเขาก็บอกคุณตำรวจ
ไปจับตัวคนร้ายมาให้ทีมันโหดเยี่ยมอะไรขนาดนี้เนี่ยนะคะ
เจ้าของชื่อว่าคุณวารินพาลพลอายุห้าสิบเอ็ดปีบ้านอยู่ที่ตำบลกู่กาสิงอำเภอเกษตรวิสัยค่ะ
เล่าถึงเหตุที่คนร้ายฆ่าลูกวัวของเธอบอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ปล่อยวัวเพศเมียพร้อมลูกวัยสี่เดือน
ออกไปกินย่ากินฟางที่กลางทุ่งกุลาร้องไห้ช่วงเย็นเห็นวัวเพื่อนบ้านค่อยๆเดินกลับคอกทุกตัว
ยกเว้นวัวของตัวเองชวนสามีค่ะออกไปตามหาไปเจอแม่วัวเดินอยู่ตัวเดียว
หลังจากนั้นพอแม่วัวเห็นเจ้าของนะคะ หันกลับเลยเดินไปเรื่อย
กลับหลังแล้วเดินไปเรื่อยเจ้าของก็ตามไปเรื่อยจนถึงคลองส่งน้ำหนองบักตู้
วัวไปหยุดอยู่ที่กลางทุ่งนาจุดนั้นที่แม่วัวหยุดมันมีกองฟางอยู่ด้วย
จากนั้นแม่วัวค่ะส่งเสียงร้องไม่หยุดเลยเจ้าของก็เลยใช้เท้าเขียที่กองฟาง
แต่เขาบอกว่าเจ้าของเนี่ยสะเทือนใจเพราะขาหลังทั้งสองข้างของลูกวัวมันถูกตัดออกไป
อวัยวะอื่นมันยังอยู่ครบ
แล้วก็พบว่าที่ส่วนหัวของลูกวัวมีร่องรอยถูกทุบด้วยของแข็ง
โดยเห็นรอยเลือดเป็นหยดทางยาวไปจนถึงถนนเลยค่ะ
อกจากนี้พบขวดเหล้าขาวแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วย
หลังเกิดเหตุเจ้าของเขาไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านและตำรวจ
เข้าไปดูที่เกิดเหตุแล้วแล้วก็เตือนชาวบ้านค่ะให้เฝ้าระวังเพิ่มเติม
ส่วนคนร้ายที่ฆ่าลูกวัวครั้งนี้คาดว่าไม่น้อยกว่าสองคนนะคะและยังคงเป็นคนต่างถิ่น
ยังเชื่อว่าสาเหตุที่คนร้ายไม่เอาซากลูกวัวไปทั้งหมด
เพราะน่าจะขี่รถจักรยานยนต์มาไม่มีปัญญาขโมยกลับไปทั้งตัว
นะคะก็เลยเฉือนเฉพาะเอาขามันไปเท่านั้นเองค่ะสงสารมันนะสี่เดือนเท่านั้นเองค่ะ